ติดตามข่าวกันต่อกับชัดข่าวเที่ยงครับ
คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์ที่มีผู้ต้องขังที่อยู่ในการควบคุมของ ดี เอส ไอ
มีการผูกคอเสียชีวิตภายในห้องขังครับ
แต่ว่าทำให้สังคมก็เคลือบแคลงสงสัยเรื่องของสาเหตุของการเสียชีวิตนะครับ
ล่าสุดครับทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
มีการสั่งการให้ประหลัดกระทรวงไปตรวจสอบข้อที่จริงนะครับ
แต่ว่าขั้นตอนและกระบวนการหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร
ช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันกับทางด้านของท่านพลเอกภัยบุญคุ้มฉายา

สุภัสราครับผม ครับ ครับท่านครับ ครับ ค่ะ สวัสดีค่ะครับครับสวัสดีฮะ ฟังครับครับ
กระบวนการหลังจากนี้ที่ท่านสั่งการให้ทางด้านของประหลัดกระทรวงเข้าไปตรวจสอบ

กระบวนการไหนบ้างและกรอบเวลาเป็นอย่างไรบ้างครับ
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ
ว่ามีเหตุการณ์เนี่ยหน่วยงานที่เกิดปัญหาเนี่ย
ก็ต้องตั้งกรรมการสอบสวนอันนี้มันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องที่ที่ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ
เรื่องปกติที่เขาต้องทำอย่างนั้น
แต่ผมก็สั่งว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันมันคงไม่สามารถที่จะให้สังคมเขามั่นใจหรอก
ท่านท่านตั้งเองสอบสวนแล้วชี้แจงประชาชนเองเนี่ยมันไม่ใช่เพราะเรื่องมันเกิดกับเรา
จะจริงหรือไม่จริงมันก็ยังยังมีการเคลือบแคลงอยู่ถูกไหมฮะ
มันก็คงจะต้องใช้หน่วยงานที่เขาดูแลเรื่องนี้เช่นสำนักงานชาติที่เขาดูแลเรื่องการพิสูจน์ พิสูจน์
ชันสูตรศพอะไรพวกนี้นะฮะผู้เสียหายเนี่ยนั่นแหละน่าจะได้
เรื่องของการแพทย์ ทางแพทย์ทางอะไรที่ก็ดูแล
แล้วก็ในเชิงของทางวิชาการการสูญเสียการเสียหายจากการช่วยเหลือลักษณะนี้มันเป็นจริงได้ไหม
ต้องให้คนอื่นเข้ามาตอบด้วย ผมก็สั่งไปนี้ให้ติดตาม ครับ
แล้วก็ประสานงานผู้แห่งชาตินะครับจะผ่าจะอะไรกันก็ให้มันมีหลักมีฐานแล้วก็ให้พี่น้องเขาอะไรเข้ามามีส่วนร่วมใน
นั่นแหละมันจึงจะคลายความสงสัย แต่นั่นมันได้หมายความว่ามันจะมันจะทำให้หน่วยงานเนี่ย มันจะตอบว่ามันผิดมันถูกนะ
ครั้งนี้จะยึดข้อมูลทางนิติวิทยาศาสตร์
จากโรงพยาบาลที่ชนะสูตรเป็นหลัก ทั้งหมดเลยทั้งหมดต้องต้องต้องทั้งหมด
ทำให้เชื่อถือคือหน่วยงานข้างนอกต้องมีส่วนให้มากที่สุด
เอาผลสอบของเราแล้วไปชี้แจงประชาชนอย่างเดียวมันไม่ได้หรอก
เป็นไงแต่ถ้า มันผิดมันก็ต้องผิด ค่ะ
ที่เจ้าที่ดูที่ผมถามเขาดูนะ เออมันก็ไม่มีใช่ไหมมันจะไม่มี ภาพภายในห้องขังไง ซึ่งมันมีไม่ได้ผมถามเอ๊ะมันมีไม่ได้เออมันก็ใช่อาจจะละเมิดสิทธิเขาอะไรเขา มันก็เห็นเฉพาะบางส่วนมันครับครับ
ก็อาจจะเคลือบแคลงอีกว่าเอ๊ะทำไมไม่มีใช่ไหมที่เขาทำไปทำตรงอื่นบ้างไหมเนี่ยมันเป็นโจทย์ที่เราจะต้องตอบในท้ายสุดก็นำไปสู่การพิสูจน์ศพนั่นแหละที่ตอบได้

ไปจับนักโทษผู้ต้องขังในเรือนจำเรายังทำไม่ได้

อันนี้เป็นสิทธิของเขาที่เขาเราไม่สามารถทำตาม

ข้างนอกอาจจะเกิดความเข้าใจผิดแล้วไปตอบอย่างนั้นหรือเปล่า
ผมไม่แน่ใจว่าการสอบเพื่ออะไรครับครับ ค่ะสำหรับมาตรการหลังจากนี้จะ
การคุมขังตัวผู้ต้องหาในดี
มันมันจะเปลี่ยนรูปแบบมันมีกฎ
กฎเกณฑ์ก็มันชัดเจนอยู่แล้วนะ
คือถ้าท่านไปพูดอย่างนี้แล้วจัดหนึ่งคนมาเฝ้า

คือคือผมพูดในลักษณะของการปฏิบัติได้จริง
ถูกไหมฮะถึงผมจะสั่งไปว่าต่อไปเนี่ยนั่งเฝ้ากันเลยก็แล้วกัน

คือการเข้มงวดการรับผิดชอบของเจ้าที่ต้องมีทุกอย่าง
แล้วมันจะมีผูกคออีกไหมถ้าเป็นผูกคอ
แล้วท่านจะท่านจะไม่ให้เสื้อผ้าเขานุ่งห่มเลยไง

ในลักษณะนี้เราก็เคยเห็นว่าการการสมมุติว่าเขาผูกคอจริงๆเนี่ยนะ
จริงตอนนี้ผมไม่ได้ยืนยันต้องให้ทางแพทย์เขา
สมมุติว่าทำจริงมันก็ทำได้ด้วยถุงเท้าด้วยเสื้อผ้ามันก็ทำได้
ก็เคยเจอมาถ้าเขาตั้งใจจะทำตัวเองอะนะ
ถ้าเป็นเรื่องของการทำนะที่ไม่ได้ชี้นำว่าทำหรือไม่ทำ
อีกหนึ่งคำถามท่านมีการตั้งกรอบเวลาให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการไหมครับ
ประหลัดต้องมีการตรวจสอบภายในระยะเวลาเท่าไหร่ครับ
ผมก็บอกไอ้สอบสวนในภายในของเราก็ให้มันเสร็จให้ไว้
รู้กันเองอยู่แล้วทำไมต้องสอบเยอะครับ
มันก็เห็นกันอยู่แล้ววันนี้มามาคืนนี้วันนี้เกิดเหตุมัน

ห่วงว่าสอบไปแล้วชี้ไปแล้วสังคมมันไม่เชื่อ
ก็ต้องไปใช้หน่วยงานอื่นประกอบด้วยพูด

ช่วงนี้ต้องขอบคุณท่านมาก ที่มาให้ข้อมูลกับครับครับสวัสดีครับ
ทางด้านของชัดข่าวเที่ยงนะครับ ขอบ ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับท่านพลเอกภัยบุญคุ้ม
ฉายาครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเบื้องต้นต้องให้หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง
มาร่วมตรวจสอบเพื่อความกระจ่างของคดีนี้
รวมทั้งญาติของผู้เสียชีวิตนะคะเข้ามาตรวจสอบในกระบวนการต่าง
สำหรับหาข้อเท็จจริงของการเสียชีวิตครั้งนี้ได้ด้วย
เอาทางด้านของแพทย์ทางด้านของตำรวจแล้วก็ญาติเนี่ย
มาร่วมในการพิสูจน์พร้อมกันเพื่อความกระจ่าง

แต่ว่าเบื้องต้นบอกว่าไม่มีกล้องในห้องคุมขังอย่างแน่นอน
เป็นการละเมิดสิทธิ์ของผู้ต้องหามีเพียงด้านนอก

ส่วนเรื่องของการตรวจสอบต้องรอทางด้านของประหลัดกระทรวง

ก็เป็นการประมวลข้อมูลร่วมกันนะคะ
ระหว่างหลักฐานของการชนสูตรศพหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
รวมทั้งคำให้การของเจ้าหน้าที่ในวันเกิดเหตุด้วยนะคะ